อะไรเนี่ยอรัชพร พี่เรียกเปรตไง พี่เรียกเปรตเปรตมาเลยเห็นไหม
เอามือให้สูงหน่อยเอามือให้สูงหน่อยเดี๋ยวตีมือหักเลย

พูดชิลมากแบบถ้าเป็นผีจริงเขาไม่
ไม่น่ากลัวไม่ตกใจกว่านี้เหรอคะ
เป็นพี่อุ๋ยสมมุติพี่อุ๋ยเจอเปรตขนาดเนี้ย
มันทำเดี๋ยวตาแดงใส่เดี๋ยวลอยไปลอยมา

ตามที่เราได้ยินได้ยินเขาบอกเล่ากัน
ได้ยินคือตัวสูงผอมแขนยาวขายาวปากเท่ารูเข็มส่งเสียงแบบวีดเหมือนนกหวีด
มือเท่าใบลาน เออใช่มือเท่าใบลาน
ท่านผู้ชมครับนี่คือคลิปของคุณอาริยานะฮะ
เธออายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับบอกว่าถ่ายไว้ช่วงกลางคืนของวันที่สิบสี่สิงหาคมนะฮะ
อันนี้ตอนที่เขาไปแบบลองขยายเป็นภาพนิ่งดูว่าไอ้คลิปที่เขาถ่ายได้เนี่ย
มันคืออะไรยังไง เขาบอกมันคือเปรตจริงมันคือผีเปรตจริง อ่า
บ้านเนี่ยอยู่ที่หน้าวัดสนามบินตำบลเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์
มีดวงไฟสีแดงสองดวงเหมือนตาฮะ ลอยอยู่สูงสูงนะสูงแบบสี่เมตรกว่า
สูงเหนือต้นไม้อีก แล้วยังโยกไปโยกมาอีก
แต่เสียงมันแบบสงัดสงัดเป็นเสียงแบบจิ้งหวีดเรไลจักรจันทร์

แล้วเธอก็โพสต์เอาไว้บอกเจอผีเปรตเปรตตาแดง
คุณผู้ชมครับวันนี้เราไปหาคุณอาริยานะฮะเจ้าของคลิปนะครับเธอบอกว่า
ใช่แล้วอริยาบอกว่าปกติเนี่ยเธอไม่เชื่อเรื่องผี

ก็เลยไม่กลัวไงตอนเจอเปรตเลยไม่กลัว
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยเกือบเที่ยงคืนแล้ว

กำลังพาลูกชายอายุสามขวบเข้านอน
ลูกชายชื่อน้องภูมินะตอนนั้นก็ขู่ลูก
บอกนี่ถ้าไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนเนี่ยเดี๋ยวผีเปรตมาเอาตัวไปนะ
แล้วลูกบอกว่ายังไงรู้ไหมลูกบอกนั่นไงผีเปรตอยู่โน่นแล้วไง
เธอก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าลูกชอบดูหนัง
ชอบดูรูปภาพแบบพวกผีอยู่แล้ว

สุดท้ายเธอก็เลยลองมองไปที่หน้าต่างนะครับ
เห็นดวงไฟสีแดงสองดวงแบบนี้เลยนะครับ
เหมือนดวงตาผีนะอยู่ในหนัง

เธอก็เลยเอาคลิปเนี่ยเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเอาไว้
หันไปดูลูกอีกทีนึงแล้วหันกลับมาอีกที
ปรากฏว่าดวงไฟหายไปแล้ว

พอเช้ามาเธอก็เลยลองมาเพิ่มแสงสว่างในคลิป
พบว่าสิ่งที่ถ่ายได้เนี่ยรูปร่างมันคล้ายผีเปรตเหมือนในหนังเลยนะครับ
แล้วก่อนหน้านี้แถวบ้านเนี่ยหมาในหมู่บ้านเนี่ยหอนต่อเนื่องมาหลายวันด้วย

ลูกหนูชอบผีผีไทยผีเปรตผีอะไรอย่างเงี้ยน้องชอบดูใน ยูทูบ ค่ะน้องมีบอกว่านอนได้แล้วคือผีมาแล้วน้องก็บอกว่าแม่แม่น่ะผีผีเปรตมาแล้วน่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เออว่ะ
เนี่ยนะฮะเป็นหลังบ้านของชาวบ้านอ่านี่ต้องผ่านไปทาง

สูงสูงนู่นนะฮะ ไม่มีเสาไฟไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างนะ อ่าเป็นต้นไม้แบบนี้นะครับ
ทีนี้คำถามก็คือว่าถ้าไม่มีเสาไฟไม่มีอะไรเลยอะแล้วมันมีดวงตามีไฟมาได้ยังไง
ถ้าสูงอาจจะคิดว่าเป็นเป็นเงาต้นไม้ก็ได้ใช่ไหม แล้วดวงตาสีแดงลอยไปลอยมามันมาจากไหนนะครับ
หลายคนเห็นคลิปของคุณอริยาบอกใช่เปรตแน่เพราะว่าพื้นที่หมู่บ้านตรงนี้เนี่ยเป็นป่าช้าเก่า
สมัยก่อนเนี่ยฝังศพเยอะมาก สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีคนเห็นผีเปรตอยู่ตลอดเวลา
พระแถวนี้นะฮะเป็นวัดสนามบินนะ เราก็ไปถามพระเลยนะถามชาวบ้านแล้วถามพระด้วย
เสียงร้องคล้ายกับเสียงคนเป่านกหวีดแบบวีดวีดอย่างนั้นเลย
มั่นใจว่าคลิปที่ญาติโยมเขาถ่ายได้เนี่ย
ทีนี้เราก็ต้องไปหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หน่อยนะ

ต้องถามอาจารย์ออส อ่านี่ ถ้าเปรตมาอาจารย์ออสก็ต้องมาแล้วแหละ

อาจารย์ออสบอกว่ามันคือเรื่องของการถ่ายภาพนั่นแหละ
เป็นข้อจำกัดของการถ่ายภาพช่วงกลางคืน
อันนี้ตอนที่เขาไปเพิ่มแสง ดูตอนหลังนะฮะ แต่ว่าเจ้าของคลิปที่ถ่าย
เจ้าของคลิปแบบต้นฉบับเลยเนี่ยแสงมันน้อยมาก เห็นไหมมันมืดแสงมันน้อยมาก อ่าอันนี้อันนี้

คือพอเปรียบเทียบกับภาพถ่ายตอนกลางวันในจุดเดียวกัน
ที่ไม่ใช่ที่ว่าเจ้าของคลิปไปไปเพิ่มแสงแล้วดูเป็นภาพนิ่งนะ
มันมีภาพเปรียบเทียบอยู่
อาจารย์ออสบอกมันจะเห็นมียอดไม้
ในจุดที่เห็นดวงไฟสองดวงนี่เห็นไหม เอาลอง เอาเป็นภาพ อ๋อ ขอดูใหญ่

ก็มีทั้งสองทางว่าไอ้คลิปเมื่อกี้นี้เนี่ยมันสามารถเป็นอะไรได้บ้างนะคะ